ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท

ความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบ
ครับคุณผู้ชมครับ

ปัจจุบันอาศัยอยู่กับสามีสองคนจ้ะ
แล้วก็มีพี่สาวสองคนคอยช่วยเหลือ

สมัยก่อนตอนลุงเขายังดีอยู่
ขับรถอ้อยขับรถดิน

ได้เงินเดือนประมาณหมื่นห้าจ้ะ
เมื่อก่อนป้าทำก่อสร้าง

สมัยตอนเป็นเด็กสองขวบ

ปวด นิ้วมันไม่มี

เก่งแล้วมันก็ผ่านมาปวดทั้งขาด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวยิ่งแก่ยิ่งไม่ไหว
เมื่อก่อนนี้ลุงเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
ป้าก็ไม่ค่อยได้ทำงานนะพิการ
แฟนทำงานเลี้ยงอย่างเดียวต่อไปก่อน
เมื่อสี่ปีที่แล้วลุงไปขับรถอ้อย
แล้วก็ขับรถอ้อยมาถึงบ้านเท่าแก่
ก็รถส่งเถ้าแก่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ขี่รถมาแต่นี่รถเขาออกจากอู่
แฟนขี่รถทางตรง เขาขึ้นมาไม่เห็น

ไปโรงพยาบาลพอไปถึงนั้นเขาบอกเรื่องข้างในสมองเขาก็เลยผ่า

ถ้าไม่ผ่าก็ตายผ่าก็

เดินไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่างหลังแข็ง

เดินไปเดินมาล้มมั่งอะไรมั่ง
เขาก็พยายามจนเดินได้

หนูสงสารเขาก็เขาเขาหิวข้าวแล้วเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ป้าก็เครียดเนอะไม่มีคนทำกิน
ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเราจะทำยังไง
เลยไปปิ้งข้าวโพดขายข้าวโพด
ป้าเหล่ากับปะลิบางวันไม่มีงานทำไร่ทำนา
เขาก็มาช่วยปอกข้าวโพดขาย
ตอนที่น้องขายข้าวโพด ก็ไปช่วยปอกช่วยปิ้ง
แล้วก็มวลก็จับใส่รถใส่รถแล้ววิ่งขาย
ขายข้าวโพดไปเอาของเขามาก่อน
พอขายได้ทุนก็ให้เขากำไรเราก็ได้ใช้
วันหนึ่งก็ได้กำไรประมาณสามร้อยก็ได้กินได้ใช้
ถ้าขายไม่หมดก็ไม่ได้ถึงบังคับ
บางวันก็ไม่ได้ให้ค่าข้าวโพดเขาค่าทุน
แล้วมาปัจจุบันนี้มาเป็นโควิด
ไปขายก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีคนซื้อ
เขากลัวโควิดเนอะเดี๋ยวนี้ไปขายไปเรียกใครเขาก็ไม่ค่อยออก

บางวันก็ขาดทุนเลยห้าร้อยหกร้อยพี่สาวก็ให้

ตอนนี้นะเท้าเวลาเรายืนเราอะไรเนี่ยเดินอย่างนี้
มันเกร็งเราไม่มีนิ้วไง
บางวันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายก็ล้มมั่งอะไรมั่งกระเจิกกระจาย
เพราะขาเราไม่มีแรงบางครั้งจะจอดไงก็ล้มไม่จอดก็ล้ม
ล้มอยู่อย่างนั้นเดือนหนึ่งสี่ครั้งห้าครั้ง
เลยท้อใจนะถ้าเกิดขายไปขายไปเราอาจจะ แขนหักขาหัก
ไม่มีใครดูสามี เลยก็หยุด
ช่วงที่ขายข้าวโพดมีอยู่วันหนึ่ง
กลับจากขายข้าวโพดแล้วมาหาซุกไม่เจอ
เดินไปทั่วเราก็ไปเรียกไปตามหา
ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ขอบบ่อ
ไปเป็นต้นสะเดา ลงไม่ได้ แล้วก็ให้มันเหยียบบาลงดีกว่า

ไอ้ทำกับรับจ้างไปไหนก็ไปไม่ค่อยจะไหว
ก็ไม่อยากจะไปไม่ไปก็ไม่มีกิน

ได้แค่ซื้อกับข้าวกินเหงา
บางครั้งก็ท้อเนอะ ลำบากเยอะตอนนี้
ไม่อยากอยู่นะบางครั้งอยากตายเลยนะ บางครั้งไปทำงานกลับมาเหนื่อย
เห็นสามีก็ ท้อไม่ได้ต้องสู้
ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน

มาเห็นถึงบ้านเห็นสามีก็หายเหนื่อย

ตอนอย่างนี้เราจะทิ้งเขาก็ทิ้งไม่ได้

รักเขาเนอะไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหน
อยู่กันยันตายเลี้ยงกันยันตาย
ตอนนี้ฉันก็ให้กำลังใจมันให้มันสู้
แล้วก็แต่ก่อนมันหาเลี้ยง
เดี๋ยวนี้มนต์ก็ต้องหาเลี้ยงมันสงสารมัน
ถ้าไม่มีพี่สองคนนี่ก็แย่
เพราะพี่สองคนนี่แหละที่มาทำให้ชีวิตต้องสู้
ถ้าไม่มีเขาเราก็แย่
ถ้าได้เงินป้าป้าอยากได้ รถสำล้อพ่วงข้าง

เวลาขับเวลาอะไรนะมันมันยังมันทำให้ล้มยากอะ

ไม่ต้องห่วงกลางวงกลางวัน

มันซังครบ

โมง
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวป้ามวลจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เท้าของป้ามวลมีปัญหาตั้งแต่สองขวบ
อันนี้คือหลุดลอกไปเลยด้วยความร้อนของเต้าถ่าน

ตอนนี้เวลาการทรงตัวอะไรต่ออะไรมันก็มีผลนะสิป้า

เราไม่มีนิ้วมันก็ไม่มีที่จิกเนอะ
เวลาเราเดินยื่นอะไรทรงตัวมันต้องเก่ง
ปวดแขนปวดขาเนี่ยนะปวดยันสะโพกมันเก่งมากไง
แล้วตอนนี้เนี่ยจริงแล้วด้วยอายุแล้วก็ด้วยน้ำหนักที่มันเพิ่มมากขึ้น
การทรงตัวมันลำบากมากขึ้นไหม มาก
มากเยอะเลยกับชีวิตปัจจุบัน
โชคดีที่ป้าเมื่อก่อนนี้ยังมีคุณลุงก็คือลุงสุ
ก่อนที่ลุงยังดีเป็นยังไงบ้างป้า
สมัยตอนดีๆนะลุงก็ไม่ค่อยให้ป้าทำงานนะ
ให้เห็นเราพิการหนูก็ทำงานขยัน
ก่อนขับรถอ้อยเลิกจากรถอ้อยก็ไปขับรถดิน
ก่อทรงก่อสร้างเอาหมดรายได้เดือนลุงก็ประมาณหมื่นห้า
ตอนนั้นถือว่าก็ยังไม่ขัดสนไม่ลำบาก

แต่นี้อย่างที่บอกครับว่าลุงไปเกิดอุบัติเหตุ

ป้าอยู่บ้านตอนนั้นกำลังจะทำกับข้าวหุงข้าวนี่แหละ
ได้ยินเสียงรถหว่อมันใกล้ๆอะ คิดว่า
ไม่ใช่ใครโทรมาว่าสุกรถชนนะนึกในใจไงดันเป็นจริงเลย
เสียงโทรศัพท์ดังใช่ไหมจ้ะมีใครโทรมาบอกครับในวันนั้น
เป็นลุงสุกจริงตอนนั้นป้ารู้สึกยังไงบ้าง?
หมดเรี่ยวหมดแรงในใจมันหาย คิดว่าเขาตาย

อันนี้เพื่อนไปดูบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาว่าไม่เป็นไร
มีตรงนี้ทะลอกหน่อยเดียวนะแล้วก็ซี่โครงหักสามซี่
แล้วหมอก็ให้กลับบ้านมาอยู่บ้านสักประมาณสักครึ่งเดือนได้มั้ง
แล้วเขาปวดหัวปวดหนักมากเลย

แล้วหมอก็บอกว่าเลือดข้างในสมอง
ถ้าไม่ผ่าก็ตายถ้าผ่าก็ห้าสิบห้าสิบป้าเลยยอมให้ผ่า
พอผ่าแล้วเนี่ยลุงกลับมาใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว
แขนขายกไม่ได้หลังก็แข็งทำอะไรไม่ได้เลย
ป้าก็มารักษาทำบำบัดประมาณเดือนกว่า
เริ่มยกขาได้อะไรได้
พอสักประมาณสักสองเดือนเขาเริ่มนั่งไอ้วีแชร์ได้แหละ

ผมพูดได้ไหมว่าแกเหมือนคนหลงแล้วก็จะลืม
เป็นจนขนาดว่าคุณป้าเนี่ยเหมือนละสายตาไม่ได้

แล้วลุงหายไปเหรอ จ้ะ

ก็หากันนะตามหาจนเย็นแล้ว
คนนี้ขี่จักรยานขึ้นถนน

มีต้นเล็กอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปนั่งค่อมง่าม

แล้วเราเห็นตอนแรกคือยังไงเขาก็ไม่ได้เรียกพวกเรา
ไม่เรียกคงจะไม่กล้าเรียกกลัวจะโดนดุอะไรอย่างนี้ละมั้ง
แกหิวสะเดาเปล่าแกอยากกินสะเดาน้ำปลาหวาน
สะดาวเป็นยอดด้วยนะมียอดด้วย
เหรอไปเก็บแล้วทำวิธีไหนที่ลุงลงมาได้
ป้าให้เหยียบบ่าลงจับกระเดานั่งลง
ตัวเราประคองต้นสะดาวไว้

ป้าจ๋าถามหน่อยลุงเป็นภาระไหม

เมื่อก่อนเขาดีเขาหาเลี้ยงเราแล้วเขาดูแลเราดีด้วย
แล้วมาตอนนี้จะให้ทิ้งให้ทิ้งไม่ได้อยู่จนตายนะ

ประมวลมีอะไรอยากจะบอกกับลุงที่แสนดีไหมครับ
รักแล้วก็ห่วงทิ้งไม่ได้ไงก็ทิ้งไม่ได้เนอะ
ถ้าจะตายก็ขอให้เขาตายก่อน
ถ้าใช่เราตายก่อนเราก็ไม่หมดห่วง
ลุง ลุงรักป้ามวลไหม
เอ็นดูเนอะ มันเห็นรักแท้ไง
มันเห็นจริงว่าเออไม่ทิ้งกันจริงนะ
ผมมองว่าลุงไม่ใช่ภาระเลยแต่ลุงเป็นกำลังใจ

ครอบครัวเราลำบากลงมายังไงป้า
ชีวิตก็เหมือนต้องรับภาระคนเดียว

ผัวก็เป็นอย่างนี้นะมาทำภาระให้พี่ให้น้อง
เหมือนแบบเขาก็ไม่ค่อยจะมีนะบางครั้ง

เราก็ไปรับจ้างเขามาก็มาให้เราไปให้เขา
เหมือนในเรื่องที่ผมเห็นนั่นใช่ไหม

ขายข้าวโพดไม่ได้แล้วก็ขับไปจอดหน้าบ้าน

นั้น หน้าบ้านปลาเหลา
เราก็กินไม่ได้ฟันไม่มี

เอาข้าวโพดมาขาย ช่วยเหลือทุกวัน

แกะไม่ได้ก็ต้องช่วย
เมื่อกี้ยังร้องไห้เรื่องนี้อยู่เลย
ไม่ได้ช่วยแค่อย่างนั้นนะคุณผู้ชม
เห็นบอกว่าใครสองคนนี้ที่ใครที่ไปเผาถ่านขายได้มา

วันนั้นกงจังหวะน้องขายข้าวโพดขาดทุน
ให้น้องแปดร้อยเหลือนั่นละเอาไว้
รวมให้ค่าข้าวโพดสักห้าร้อยเหลือสามร้อยจะได้เอาไว้กิน
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราติดค่าข้าวโพดเขาไว้เหรอครับ
ก็คือเหมือนเจ้าประจำเราไปรับประจำอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็วันนั้นเอาเอามาเนี่ยก็คือห้าร้อยจ้ะ
เดี๋ยวถ้าเผื่อก็คิดว่าถ้าขายได้แล้วเอาเงินไปให้

วันนั้นที่รับเงินจากพี่สาวคนนี้มาป้ามวลรู้สึกไงครับ?

ที่เสียใจเหมือนเราสร้างภาระให้เขา
แต่ดีใจก็คือพี่ก็รักเรา

มันลำบากจริงมันตกที่นั่งลำบากจริง

ก็ไปทุกหมู่บ้านถ้ามันไม่หมดเราก็ขี่ไปเรื่อย
คันนี้นะที่ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับเราตลอดอะ
เล่าวีรกรรมมอเตอร์ไซคันนี้ให้หน่อยสิครับ

เป็นแผลเป็นนี่เป็นแผลเป็นจะล้มนะ

ล้มจนแบบบางครั้งขามันพลิกเดินไม่ได้เลย
คุณผู้ชมแล้วล้มนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับ
เห็นบอกว่ากลับมาบ้านบางทีเฟย์

พอเขากลับบ้านมามันก็ทะลอกค่ะ
พอเห็นใช่ไหมหนูก็เลยไปเอา
ไอ้ที่ทำแผลมาเช็ดแล้วก็ยาทาให้เขาค่ะ
จะร้องไห้ต่อหน้าเขาก็ไม่อยากร้องค่ะ

แสดงว่าเราก็เก็บความรู้สึกเหมือนกันนะ
คือไม่อยากไปร้องไห้ให้ยายเห็นใช่ไหมลูก
แต่ก็พอน้ำตาแห้งแล้วก็ตอนนี้ก็
ให้รู้สึกยังไงบ้างที่หลานมาทำแผลให้ จะชื่นใจ แล้วไปก็บอก ยายไม่ต้องไปขายแล้วข้าวโพดอะขับ
รถล้มขับรถล้มเดี๋ยวก็ขาหัก ว่า ไม่ขายจะเอาอะไรกินก็ต้องขาย แล้วป้ามวลตอนนี้ยังขายข้าวโพดอยู่ไหมครับ ตั้งแต่โควิดไม่ได้ขายมาสองปีแล้ว
พอไปขายมันก็คนเขาไม่ค่อยออกมาซื้อเดี๋ยวเขากลัวกัน
เราก็กลัวเขาเขากลัวเราวิ่งขายมันไม่ค่อยได้
ถ้าฝืนไปก็กลัวจะขาดทุนไม่มีทุนด้วยตอนนี้
รายรับมาจากไหนล่ะครับ
ทำงานเขามีรับจ้างอะไรก็ไปมั่ง

มันก็เกี่ยวช้านะไม่เคยเกี่ยวอะแล้วขามันก็ไม่ดี
นี่ฉันก็ขาฉันก็ไม่ดีฉันก็ใช้โต๊ะไปนั่งเกี่ยว
ช่วย งานนะได้ร้อยห้าสิบ ช่วยเกี่ยว
แล้วก็ได้ค่าแรงไปเอากินซื้อกับข้าวกับปลากันไปว่างั้น
นี่นอกจากจากเกี่ยวงาแล้วนี่ก็ยังเห็นบอกว่า
ไปขุดมันขุดอะไรไปกับเขา
ไปโยนมันโยนอะไรไปทั้งนั้นเนี่ย
ป้าแต่ผมเห็นนะที่ไปปักมันเพราะดินมันไม่เสมอนะ

ไปก็หกขม่ำความเขมร
หกลุมหกลุกมันก็ไป
บางทีป้าก็บอกให้กลับครึ่งวันไปเถอะ
เดี๋ยวกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูจะทำไปให้มึงเอง
เอาสักครึ่งวันพอ ครับ
แล้วก็ให้น้องกลับทำ ต่อ ได้ ค่าแรงเอามาแบ่งให้
เข้าใจเลยแล้วพอมาเห็นเท้าอย่างนี้
มันสองข้างเลยอะเพราะฉะนั้นความ balance มันก็เลยไม่ได้อะ
แล้วป้าไม่ได้ไปคนเดียวอะปักมันอะไรต่ออะไรอย่างนี้

เหลาป้ามาดูแลอะไรในบ้านหลังนี้มั่งส่วนใหญ่เลยอะครับ
เย็นถ้ากลับมาจากทำงานก็จะถามว่าทำอะไรกิน
บางทีน้องก็บอกว่าพี่เหลาฉันไม่มีข้าวหุงเลย
เอ้ายกมาให้น้องถังนึง

ทิ้งก็มีอะไรมานั่งกินรวมกัน

จริงแล้วเห็นน้องสาวลำบากขนาดนี้ป้าลิห่วงอะไรมากที่สุด
ก็ห่วงสงสารก็พิการทั้งคู่

ก็บอกกับน้องเรื่อยว่าสู้
ทำไปยังไงก็ไม่ปล่อยให้อด

ได้รับรู้ความรู้สึกของพี่ทั้งสองแล้ว
วันนี้ที่มันอยู่ในใจของป้ามวลที่คิดว่า
เมื่อมีโอกาสวันนี้แล้วอยากจะพูดกับเขาทั้งสองคน
อยากจะบอกอะไรกับพี่ที่แสนดี

พี่ รักพี่ที่

ไม่ว่าน้องสาวคนนี้จะลำบากแค่ไหน
ก็ยังมีพี่สาวทั้งสองที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ
นี่แหละครับคือสายใยรักของครอบครัว
วันนี้ที่มาในรายการของเรานะ
ถ้าเกิดว่าได้เงินไปต่อชีวิตป้ามวลคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
อยากได้ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะ หลายอย่าง
มันขายได้อย่างหลายอย่างป้าว่าป้าไม่อดตาย
แต่ที่สำคัญเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าไปขายเนี่ย
จะไปด้วยไม่ได้ไม่ต้องห่วง นะครับ
ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวความอบอุ่นระหว่างครอบครัวและพี่น้อง
ที่มาถ่ายทอดให้กับผมและคุณผู้ชม

รายการเกมต่อชีวิตนะครับมีรูปถ่ายครอบครัว

เก็บเอาไว้ดูมันเป็นภาพความทรงจำนะครับ
ที่เวลาที่ป้ามวลดูอยู่และนึกถึงหน้าผม
นึกถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและนึกถึงทีมงาน
และป้าจะมีรอยยิ้มที่มีความสุข

คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัว

และยังเป็นยาชูกำลังให้ได้ลุกขึ้นสู้ต่อ

อย่างเช่นความรักของครอบครัวนี้นะครับ

ครอบครัวของป้ามวลจากจังหวัดนครสวรรค์
สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ครอบครัวของป้ามวลจากจังหวัดนครสวรรค์
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ป้าครับเคยดูรายการเราไหม

ตัวมาแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญป้ามวลมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

รู้สึกดีใจเผื่อจะมีทุนไปทำมาหากินค่ะ
นะครับป้าใช้โอกาสให้เต็มที่สบายนะครับไม่ต้องเครียดนะฮะ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องห้าเรื่องเนี่ยประมวลมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะครับพร้อมนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ที่หนึ่งข้าวโพดต้ม เรื่องที่สองจังหวัด

ถุงละสามฝักจำนวนสิบถุงภายในเวลาสามนาที ขายข้าวโพดเนี่ยฉันถนัดอยู่แล้วจ้า และยิ่งมีพี่พี่กับหลานมาช่วยเหลืออย่างนี้คิดว่าทำได้จ้ะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะจ้า พร้อมแล้วเริ่มครับ
ถุงรอไว้เลยครับใช่ครับดีมาก กายกาย กุ้งเก้กายรอดลูก
คือใส่ข้าวโพดไม่ได้เรียงด้วยไอ้แม่ มันขวางทางอะมันก็เลยพัดไม่ได้หมดด้วย
ต้องเร่งมือ
แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
สองเส้นสามเส้นหยิบไปเลยป้าใช่
เก่งใจเลย เดี๋ยวจับถุงไว้ลูก
เอา

เร็ว
ได้นะไม่ได้ก็ต้องได้แหละเพราะตอนนี้ก็ช่วย
กำลังนะฮะมัดไปบ่นไปเนอะ
ขอให้โชคดีนะครับกับภารกิจนี้นะครับ

ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เหลาแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเหลา
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับ

ขอเชิญป้าเหลามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นี่ใช่ประตูทางเข้าวัดพระนอนไหม?

โดยปกติบนประตูเหนือป้าย

แต่ไม่ค่อยได้แงนมอง

สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือภาพพระพุทธรูป
ที่อยู่บนประตูวัดพระนอนนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
วัดพระนอนมีสองประตู
เหนือประตูใต้ประตูนึง
ฉันก็แงนดูมั่งไม่แงนดูมั่ง
สาธุตอบถูกด้วยเถอะขอให้ได้

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปะลิ ปะลินะจะเลือกเรื่องไหนให้ปะลิอะ

คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ปะลิครับอยู่อำเภอเมือง

ไม่ค่อยได้ไปฉันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหน
คำถามมันอยู่ตรงนี้แหละครับป้าลิ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอเมืองนครสวรรค์ มีกี่ตำบล ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสี่ตำบล ตัวเลือกที่สองสิบห้าตำบล ตัวเลือกที่สาม
ตำบล และตัวเลือกที่สี่ สิบเจ็ดตำบล อำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยมันใหญ่มาก

เลยเลือกข้อนี้แหละจ้าน่าจะถูกจ้า

ตัวเลือกที่สองสิบห้าตำบลครับ

ก็คือน้องเฟย์จะเลือกเรื่องไหนให้น้องเฟย์ขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ขอเชิญน้องเฟรมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านไซทองถือว่าเป็นนวนิยายอมตะเรื่องหนึ่ง

เป็นละครหลายต่อหลายครั้งครับ
แต่ผู้แต่งล่ะเป็นใคร
คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับคือละครดังของไทยเรา
คำถามเรื่องนี้คือ
ใครคือผู้ประพันธ์เรื่องบ้านทรายทอง
ตัวเลือกที่หนึ่งโบตัน
ตัวเลือกที่สอง ธมยันตี
ตัวเลือกที่สามกสุรางคนาง
ละครเรื่องบ้านทรายทองอะหนูไม่เคยดูเลยจ้ะ

เอาข้อที่สี่พนมเทียนค่ะ
ตัวเลือกที่สี่พนมเทียนครับ

เพราะฉะนั้นช่วงหน้าเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่า
ครอบครัวของป้านวลจะสามารถ
คว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่นะครับ

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวป้ามวลจากจังหวัดนครสวรรค์
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท โชคดีตอบ
ทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ

ตอนที่น้องขายข้าวโพด ก็ไปช่วยปอกช่วยปิ้ง
แล้วก็ มวนก็จับใส่รถใส่รถแล้ววิ่งขาย ก็บอกกับน้องว่า สู้สู้ต่อไป
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือภาพพระพุทธรูปที่อยู่บนประตูวัดพระนอนนี้
ข้อหนึ่งภาพที่หนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่

ภาพที่หนึ่งนะครับคือภาพพระพุทธรูปที่อยู่บนประตูวัดพระนอนนี้
ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครอบครัวของป้ามวลจากนครสวรรค์นะครับ

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละ มาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้คือเรื่อง

หนูเป็นหลานยายมะลิมาช่วยดูแลตาสุก
เขาหิวข้าวแล้วเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ใครคือผู้ประพันธ์เรื่องบ้านทรายทอง
เอาข้อที่สี่พนมเทียนค่ะ

กสุรางคนางคือผู้ประพันธ์เรื่องบ้านทรายทอง

เราอาจจะเหลือแค่ลุ้นเงินแสน
แต่เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ต้องถูกนะครับ
คือเรื่องข้าวโพดต้มครับ

เท้าอะเวลาเรายืนเราอะไรเนี่ยเดินเงี้ย มันเกร็ง

บางวันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายก็ล้ม
มั่งอะไรมั่งกระเจ็กกระจาย
เพราะขาเราไม่มีแรงบางครั้งจะจอดไงก็ล้ม
ไม่จอดก็ล้มล้มอยู่อย่างนั้น
เดือนหนึ่งสี่ครั้งห้าครั้ง
บางครั้งไปทำงานกลับมาเหนื่อย
มาเห็นสามีก็ ท้อไม่ได้ต้องสู้
ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน
และโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
นำข้าวโพดใส่ถุงถุงละสามฝักจำนวนสิบถุง

มาลุ้นกันว่าป้ามวลทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมสองข้อ
ครอบครัวป้ามวลนะครับได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต นะครับเหลือ ของหวาน
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เหลือข้อหนึ่งนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ว่าตอนนี้เราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เราลุ้นเงินแสนได้จากเรื่องที่เหลือนี่นะครับคุณผู้ชม
ก็คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ตอนนี้ฉันก็ให้กำลังใจมันให้มันสู้แล้วก็สงสารมัน
ถ้าไม่มีพี่สองคนนี่ก็แย่ เพราะพี่สองคนนี่แหละที่มาทำให้ ชีวิตต้องสู้
อำเภอเมืองนครสวรรค์มีกี่ตำบล

ถูกข้อนี้นะฮะหนึ่งแสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ

ผิด
เพราะว่า อำเภอเมืองนครสวรรค์มีทั้งหมดนะฮะ

ทำไปได้สองข้อรับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
โบนัสหลังตู้รออยู่
ขอเชิญป้ามะลิและน้องเฟย์ครับ
มะลิจะเป็นคนเลือกก่อนจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
เป็นคนเลือกก่อนที่วันตั้งไม่เยอะ

ขอให้เจอโบนัสที่อยากได้นะครับ

ไข

อนเทไปเลยลูก

ไปเลยลูกไป ไม่ไม่ออกลูก
ไม่ออกถอยมากลับมาเอาไง
ไม่ออกมา ไปจนกว่าจะออกอะเร็วๆ

มาดูกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับ
ผมจะเลือกหมายเลขสองจากน้องเฟย์นะลูกนะ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ ขอให้โชคดีครับ และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ ห้าพันบาทครับ มาดูตู้โบนัสที่ป้ามะลิเลือกนะครับว่าจะได้

คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคย
อยู่ในอกในใจของป้าที่มันเป็นความทุกข์
อยากให้ป้าทิ้งไว้ทั้งหมดที่นี่
แล้วเริ่มต้นใหม่ได้นะครับขอให้
ป้ากลับไปแล้วมีแต่ความสุขนะครับ
คุณผู้ชมครับ ในวันที่เราล้มความรักของครอบครัวจะคอยพยุงให้เราลุก
และสู้ต่ออย่างเข้มแข็ง
เรามาช่วยกันพยุงครอบครัวเล็กของป้ามวลนะครับ
จากจังหวัดนครสวรรค์ให้ลุกขึ้นสู้ต่อได้
ด้วยทานน้ำใจของคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย

ฝากครอบครัวที่อบอุ่นนี้ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงเย็น

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนั้นแม่ขี่รถที่ขนถั่วเขียวมาเต็มคันเลยค่ะ
แล้วคราวนี้รถสำล้อมันไปชนกับก้อนหินก้อนใหญ่ๆอะค่ะ

กลับไปเดินเองไม่ได้อีกเลยค่ะ

กลัวแกจะกลายเป็นอัมพาตไปเลย
ทำกระทงและหยอดขนมตาลใส่กระทงจำนวนสามสิบกระทง